อมกินคนเดียวที่พี่บอกพี่จะฝาก งั้นให้

ไอ้ทีแรกก็นึกว่าปลาไหล

โอ้โห ดูไปดูมานี่งูเหลือม
ก็เป็นเมนูอาจจะเป็นเมนูพื้นถิ่นเขามั้ง
เคยเห็นอยู่นะจะมีคนทำคอนเทนต์แบบนี้
เอาอะไรแปลกมาย่างกินกัน แต่อันนี้เป็นงูเหลือมย่างเกลือ
คาดว่าเป็นกลุ่มคนแรงงานต่างด้าวครับแล้วมาทำงานในประเทศไทย
โอ้ย่างบนเตาถ่านเลยแล้วเหมือนกับว่าไอ้งูมันท้องป่องๆ
พี่น้ำแข็ง ไปกินอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้ เออ นั่นน่ะสิ
แล้วก็เอาหนังออกมาเอาเกลือโรยด้วยนะยิ่งให้มันสุกแล้ว
เอามากินนะ แต่เจ้าของคลิปเนี่ยไม่ได้เอาภาพตอนชำแหละกินมา
ให้ดูอะ แต่ดูแล้วเขาก็ช่ำชองเหมือนกันนะ เออเห็นแค่นี้ใช่ไหม เออ
ดูชำนาญการขอดเกล็ดแบบนี้ ขูดขูดไป
ที่ทำอยู่นะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
แต่หลายคนบอกว่าถ้าบอกว่าทำในประเทศไทย
ใครทำร้ายถือว่าผิดกฎหมายฮะ

ไม่รู้มันกินอะไรมาครับ
ชีวิตค่ะ หรือว่าในค่ะเลย